มีรถแท็กซี่คันหนึ่งเป็นรถแท็กซี่เขียวเหลืองนะคะ
ขับสายไปสายมา ตำรวจก็เลยพยายามที่จะเรียกตรวจ ครับ
ปรากฏว่าชนรถสายตรวจของตำรวจแล้วก็หนีไป
ตำรวจก็เลยไปตามแล้วก็เรียกให้ลงมาจากรถ

ทำไมขับสายไปสายมาแบบนั้นเนี่ยนะคะ
สุดท้ายเดี๋ยวคุณผู้ชมลองดูนะคะว่าเจออะไรในรถบ้าง
เนี่ยค่ะรถแท็กซี่คันนี้แถวแถวป้ายรถเมย์หน้า
มหาวิทยาลัยหัวเฉียวเฉลิมพระเกียรติอำเภอบางพลีสมุทรปราการ
สิบตำรวจรีพงพันธ์พลชัยผบหมู่งาน
ป้องกันและปราบรามสพท่ากาศยานสุวรรณภูมิค่ะ
เป็นคนที่เรียกตรวจสุดท้ายเนี่ยนะ
คนขับรถแท็กซี่โวยวายโวยวายพยายามจะทำร้ายตำรวจด้วยนะ
ตำรวจต้องเรียกกำลังเสริมขอกำลังเสริมมาเลย
จากสพบังพลีคนขับแท็กซี่คือ
นายเจริญศักดิ์บุญช่วยอายุสามสิบเก้า น่าจะเมาอะค่ะพี่อุ๋ยคุณผู้ชมค่ะ ครับ
ดูสิตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์คือหนึ่งร้อยแปดสิบสี่มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์
นี่กลางวันอยู่เลยนะ กลางวันตอนเย็นเย็นนี่นี่ โอ้โห
และในรถมีอะไรมีขวดโซจูมีอุปกรณ์เสพกัญชาค่ะ
รถไม่มีอะไร ส่วนบุคคล ไม่มี ตรวจรถแล้ว อย่าลืมตรวจคนว่ามีแอลกอฮอล์หรือเปล่า เดินศักดิ์บุญช่วย
ไม่ดื่มแล้วขวด กินแต่โซจูโซจูไง เป่าดิ เอาเครื่องเป่ามาเป่าเอาเครื่อง อ๋อ แล้วแล้วไอ้ไอ้ อย่ามาเก่งอย่าอย่าอย่ามาเก่งอย่ามาเก่ง ไม่ได้เบ่งนะ โซจูเหมือน

ค่ะก็นี่นะคะคือตำรวจบอกว่าเห็นแท็กซี่คันนี้สายไปสายมาเหมือนเมาครับ
เรียกตรวจไม่ยอมหนีก็เลยเรียกให้หยุดที่ป้ายรถเมย
นี่ไม่นับเรื่องกัญชาอีกนะเนี่ยอืม
แล้วแท็กซี่ดีที่เขาตั้งใจทำมาหากินเขาก็ต้องพลอยถูกว่าไปด้วย